หนูน้อยคนนี้แหมบอกเลยว่าโตมาผมว่าเธอน่าจะเป็นนักยิมนาสติกได้
เพราะ balance เธอนี่มันสุดยอดจริงๆเลยล่ะครับ

นักยิมนาสติก จะหล่นไม่หล่นแต่แต่แต่ยังอยู่ได้
โอ้โหทรงตัวดีเลิศเดี๋ยว

อยู่ได้นี่อยู่ได้ดูเฉยเลย

แม่จ๋าแม่จ๋าทำไม
แผ่นแผ่นดินไหวเหรอ?
โอ้โห เหมือนแผ่นดินไหว เออ มันรู้สึกเหมือนแผ่นดินไหวดึงดีดึงดีดึงดีดึง
ลูกหนูลองโดดลงมาลูก
ง่ายกว่าพยายามทรงตัวลูก
แต่อยู่ได้อยู่ได้
เก่งอะ ยอดโอ้โหนี่ไม่ธรรมดาจริง ค่ะ

ต้องแบบพัฒนาผลักดันไปเรียนยิมนาสติกต่อ

เวลาแบบไต่ที่สูงหรือว่าที่แคบนะได้เลย

อ่าสิบคะแนนสิบคะแนนสิบคะแนน

กับการแข่งขันกีฬาเนาะคุณผู้ชม